บ้านนี้เมืองนี้ดูดีสวยเด่น

สิฮู้ความจริงบ้างไหม
ผู้กวาดถนน
คนขยะคือภัย
เยอะจริงเลยขยะช่วงนี้

หวยออกนี่เราต้องทำความดีกันหน่อย
ทำหน้าวัดด้วยทำดีหวังผลนะ
เดี๋ยวเผื่อว่างวดหน้า
เราจะได้รับส่วนบุญส่วนกุศลบ้าง

อากาศดีมาทำความสะอาด
ให้มันดูสวยงามกันหน่อยเมืองของเรา
แต่ในกรุงเทพเนี่ยเช้านี้อากาศดีครับ

ที่จุดเกิดเหตุเลย

ตกน้อยกว่าศูนย์จุด

ดับตกหนัก เก้าสิบ ขึ้น

มาก อันนี้คือห้าระดับห้า อันนี้คือ ตอนนี้

ผู้ชมเดี๋ยวดูเป็นแผน

ประมาณยี่สิบ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่

ตะวันออกก็มีฝนตกลงมา

ในจุดที่มีฝนตกลงมา

ในระยะวันสองวัน

ก่อนหน้านี้นะครับรวมถึงตอนนี้ด้วยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญ
ใครที่จะเดินทางไปบริเวณดังกล่าวอาจจะต้องระมัดระวังแล้วก็ตรวจสอบติดตามประกาศเตือนภัยด้วยนะครับ
เพราะว่าฝนที่ตกลงมาเนี่ยอาจจะทำให้เกิดเรื่องของน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะครับ
อย่างที่เราเห็นภาพน้ำเนี่ยขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับก็อาจจะส่งผลด้วยว่าเวลาสมมุติว่าคนแห่ไปเยอะแบบนี้
เวลาเกิดภัยออกมาจริงเนี่ย
ใครที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ยดังนั้นให้กำลังใจอยู่บ้านดีกว่า
ให้เจ้าหน้าที่เขาสามารถที่จะปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง
แล้วก็สามารถที่จะเข้าไปช่วยเหลือได้อย่างทันทุ่งทีนะครับ
เกิดเหตุเกิดเหตุอะไรเกิดขึ้นนะครับ